ต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะเจาะแจ๊ริมจอกันบ้างดีกว่า
พาไปส่องนะคะสามีและภรรยา

เจาะแจ๊ริมจอ
ที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องเปลี่ยนแล้วได้ดี
เปลี่ยนแล้วปังเหมือนอย่างกับหนุ่มหล่อลูกหนึ่งเมียหนึ่งท่านเนี้ย
กวินดูวอลรู้ยัง
ตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะเธอ
วันนี้แค่เก็บเวย์ดูวัง
จากกวินดูวาวกลายมาเป็นกวินดูดวง
นี่นี่นี่นี่กวิน
นั้นจะบอกให้นะคะว่าหมอดูก็สู้เมียไม่ได้หรอก
เชื่อเมียดีที่สุด
หรือจะลองก็ได้นะ
แล้วจะหาว่าไม่เตือน